อยากดังเดี๋ยวจัดให้ค่ะคิมซิกเนเจอร์เขาโพสต์ภาพพร้อมข้อความ
ทางเพจเขาบอกว่าขอนแก่นพี่น้องบ้านเราไม่กลัวโควิดกันเหรอ
ลักษณะท่าทางไม่น่ากลัวนะคะสิบสี่เมษายนประชาชนพากันตั้งวงดื่มเหล้า
เล่นน้ำในคลองไม่กลัวโควิดสิบเก้าเลย
เจ้าหน้าที่เขาก็ออกมาเตือนนะแต่ไม่มีใครฟังค่ะ
บอกพี่กัดด้วยคลองส่งน้ำบ้านศิลาโกธาจังหวัดขอนแก่น
ตำรวจสภเมืองขอนแก่นโดยชุดปราบปรามลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นลงเล่นน้ำที่คลอง
ไม่ให้สาดน้ำกันไม่ให้สาดน้ำ
ก็ลงเล่นน้ำเองไงจะได้ไม่ต้องสาด อืม แต่เยอะอยู่นะ
เป็นการรวมกลุ่มกันนะคะมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วค่ะ
บางคนก็มากันทั้งครอบครัวลงเล่นน้ำในคลองชนรับประทาน
ไม่มีมาตรการใดทั้งนั้นแหละคุณผู้ชมดู
สวมหน้ากากไม่เว้นระยะห่างตำรวจก็ต้องแจ้งเตือนเกี่ยวกับ
การประกาศคำสั่งของจังหวัดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาด
ฝ่าฝืนมีความผิดอะไรก็ว่าไปตำรวจให้ความรู้ไปนะคะ
แล้วก็มีความผิดอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นพรบโรคติดต่อ
พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขอความร่วมมือปุ๊บ
สภาพเป็นแบบนี้ทุกคนขึ้นมาจากคลอง
แต่ก่อนหน้านี้ที่ลงไปในคลอง เราไม่แน่ใจ
ว่ามันมันไปถึงไหนแล้วอะเอาอีกหนึ่งภาพนะ
แห่ไปบางแสนกันเยอะมากที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
จนหลายคนเป็นกังวลกันเลยว่าแม่แบบนี้
คือรู้แหละว่าไม่ได้นัดกันมาแต่มันบังเอิญจุดมุ่งหมายปลายทางมาที่เดียวกัน
มันจะเสี่ยงไหมวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีออกมาชี้แจงเลยนะคะว่า
มีการขอความร่วมมือแล้วว่าถ้าคนที่มาเนี่ยถ้านั่งหรือเดินอยู่บนริมหาด
สวมแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
แต่ถ้าลงเล่นน้ำอนุญาตให้ถอดได้นะคะ
ก็ยังมีบางคนแหละที่ถอดแมสไม่ยอมใส่กันบ้าง
ตอนนี้ทางจังหวัดอยู่ระหว่างรอคำสั่งจากส่วนกลาง
ถึงมาตรการที่อาจจะยกระดับให้เข้มข้นขึ้นนะคะ
ดิฉันเห็นภาพเนี่ยไม่ได้ห่างนะคะเตียงผ้าใบนี่คือนั่งติดติดติดกันเลย
อาจจะต้องแยกหน่อยช่วยกันดูช่วยกันคือยังไงดีล่ะร่วมมือร่วมใจกันหน่อยนะ
เพื่อที่เราจะได้ผ่านมันไปด้วยกันเนาะ ค่ะ